ปีนี้มีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า แปดพัน คนครับ
จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ ปีนี้ใช้เส้นทางถนนบางนาตราดเหมือนเช่นเคย
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ชาวไทยดูแลสุขภาพตัวเอง

ซึ่งการวิ่งเพื่อสุขภาพก็ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบยอดนิยมของชาวไทยในปัจจุบันนะครับ
ปีนี้นักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันกว่า แปดพัน คนทุกกลุ่มอายุนะครับ
สำหรับนักวิ่งที่ได้แชมป์นอกจากจะได้เงินรางวัลแล้วนะครับยังมีโล่เกียรติยศมอบให้ด้วยครับ